กับรถมอเตอร์ไซค์ คนขี่มอเตอร์ไซค์คุณผู้ชมเจ็บสาหัสเลยนะคะ
แต่มาทราบภายหลังว่าน้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ยที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปประสานงากับรถกระบะเนี่ย
เป็นอดีตมิตรแกรนหนองคายปี สองพัน
ชื่อว่าน้องอากี้ชื่อจริงก็คือเกษรนันททองนะคะ
นี่ค่ะน้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลของจังหวัดเลยนะคะ
ทีนี้มีประเด็นนิดหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วย
ตอนนี้ไม่มีเงินที่จะรักษาตัวคุณแม่ก็เลยขอตรงเลยนะคะ
ใครที่พอมีก็ร่วมกันบริจาคช่วยเหลือน้องได้นะคะ
นี่คือสภาพของน้องตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดเลยนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับคุณแม่ของน้องซึ่งเป็นคนที่คอยดูแลน้องอย่างใกล้ชิด
ชื่อว่าคุณแม่เกรดแก้วนันททองอายุห้าสิบหกปี
คุณแม่เกรดแก้วเนี่ยเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็คือช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
น้องไปหาเพื่อนที่เรียนด้วยกันที่อำเภอปากชมจังหวัดเลย
วิธีการไปของน้องก็คือขี่รถจักรยานยนต์ไปค่ะ
ขากลับพอมาถึงบริเวณอบตคลองหงนะคะ
ขออภัยอบตนครหงษ์ค่ะ
ถนนเนี่ยกำลังก่อสร้างแล้วก็มันมืดด้วย
ลักษณะทางเนี่ยก็เป็นทางโค้งด้วย
ปรากฏว่าจังหวะนี้ล่ะค่ะน้องไปชนประสานงาเข้ากับรถกระบะจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยตอนนั้นนำตัวส่งโรงพยาบาลปากชมนี่ค่ะสภาพรถมอเตอร์ไซค์ของน้องตอนที่ไปประสบเหตุนะคะ
กู้ภัยรีบนำตัวน้องไปส่งที่โรงพยาบาลปากชม
แต่ว่าอาการน้องตอนนั้นอาการสาหัสมาก
กระดูกขาข้างขวาหักคือพูดตรงหักหมดเลยนะคะ
สะโพกซ้ายขาขวาหักทั้งสองข้าง
กระดูกเบ้าตาแตกต้องนำตัวย้ายจากโรงพยาบาลปากชมไปที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
ทีนี้อาการล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
คุณแม่ของน้องบอกว่าเช้าเมื่อวานนี้น้องมีอาการดีขึ้น
ถอดเครื่องช่วยหายใจออกแล้วรู้สึกตัวยกมือไหว้ได้ฟังรู้เรื่องก็รู้สึกตัว
ตอนนี้คุณแม่บอกว่าสบายใจมากขึ้นนะเพราะว่าน้องอาการดีขึ้นตามลำดับ
สำหรับตอนนี้ ค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยนะคะ

คุณแม่บอกว่าตอนที่มาถึงโรงพยาบาลคุณผู้ชมรู้ไหมคะคุณแม่ท่านนี้แหละค่ะ
คุณแม่เกรดแก้วนะคะเป็นคุณแม่ของน้องอากี้
คุณแม่กำเงินมาในมือเนี่ยติดตัวมาเพียงหกสิบห้าบาท

ไม่มีค่ะเพราะว่าอาชีพค่อนข้าง
พูดตรงตรงอะก็ไม่ได้ไม่ใช่คนรวยไม่ใช่คนที่แบบอืม
อาชีพขายลอตเตอรี่เป็นหลัก เป็นอาชีพหลักที่เลี้ยงครอบครัว
แล้วก็คุณแม่อายุก็มากแล้วด้วยนะคะ
สารพัดโรครุมร้าวตอนนี้เครียดมาก
กินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นห่วงลูกสาวก็เป็นห่วง
ก็กังวลเรื่องของค่ารักษาก็กังวลนะคะ
ตอนนี้แม่ยอมรับกับเราตรงว่าไม่มีเงินรักษาลูกจริง
อยากให้ลูกกลับมาหายตามปกติ
แต่คงต้องใช้เวลาในการรักษานานหลายเดือน
คุณแม่ร่ำไห้กับเราแบบนี้เลยนะคะ

มามีตังค์มาแค่ไม่ถึงร้อยค่ะก็พอดีคุณหมอบอกว่าให้ไปซื้อเครื่อง
ตรวจ เอ ที เค ยังได้นับ
ตาน้องค่ะเพราะแม่ไม่ได้เรียกร้อง
เพราะว่าทางเพจ ทางทุกช่องเขาต้องการช่วยน้อง เพราะแม่ไม่มีรายได้อะไร
การขายลอตเตอรี่ก็ไปไม่ได้ แม่
ก็ป่วย ทั้ง ความดันเบาหวานไข

นี่ค่ะน้องอากี้นะคะสวยมากเลยนะคะมิสแกรนด์หนองคายปีสอง
ประสบอุบัติเหตุ รถมอเตอร์ไซค์ชนประสานงาเข้ากับรถกระบะ สวยจริง
ตอนนี้อาการสาหัสนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดเลย
คุณแม่บอกว่าที่บ้านเนี่ยครอบครัวมีอาชีพคือขายลอตเตอรี่เป็นหลักนะคะ
พูดตรงคือยากจนนะคะก็อยากจะขอรับบริจาคกันตรงเลย
คุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะคะก็สามารถร่วมบริจาคได้
บัญชีธนาคารขึ้นให้อยู่หน้าจอแล้วนะคะ
แล้วก็ชื่อบัญชีเกรดแก้วนันททองนะคะ
อันนี้เป็นชื่อของคุณอากี้ตรงเลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้คุณอากี้แล้วก็คุณแม่ด้วยนะ
คือจริงเชื่อว่าเดี๋ยวในเพจของมิสแกรนด์เนี่ย
น่าจะมีการกระจายข่าวเรื่องนี้นะฮะ